ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ต้องเลี้ยงลูกสี่คนเพียงลำพัง

อีกทั้งลูกสองคนก็ไม่ปกติ
แต่แม่คนนี้ก็ไม่ยอมแพ้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันครับ วันที่ฉันต้องขี่รถเครื่องข้ามจังหวัดจากธรรมกาไปกำแพงแสน เพื่อไปหาลูกชายฉัน วันนั้นฉันไม่มีเงินติดตัวไปเลยสักบาท
ท แม่ไม่เป็นไรหรอกหนูทีนี้หนูไม่ได้มีภาระอะไรอยู่แล้ว แล้วลูกชายฉันต้องยกเงินทั้งหมดที่เขามีในกระปุกออมสินให้กับฉัน
วันนั้นคือวันที่ฉันรู้สึกเศร้าที่สุดในชีวิต
ทุกวันนี้เป็นห่วงอนาคตของลูกของหลานมากที่สุดเลย
โดยเฉพาะเบ้นร่างกายไม่แข็งแรง

พอโตมาเป็นสมาธิสั้นลืมง่าย

มันก็อายุยี่สิบเก้าแล้ว
ทำมาหากินอะไรที่ไหนไม่ได้
แต่มันก็ยังช่วยแม่รับจ้างเขาเก็บขยะ
ผมมาขี่รถไปเก็บของเก่าตามเบอร์โทร

พอขนกลับมาแล้วผมก็มาเท แล้วคัดแยก
พร้อมที่จะขายได้คือได้เยอะสุด
ก็คือสองร้อยก็เอามาให้แม่

พอน้องสมัครเฟสให้ก็อ่านไม่ออก

ทุกวันนี้โทรศัพท์เปิดไม่ติดแล้ว

เตี้ยแล้วหนูจะสไลด์ห้าเพื้นอะไรเหรอลูก
ผมก็หวังว่าไม่ได้กลับมาติด

แล้วถ้าแม่ตายไปขึ้นมาเนี่ย

ลูกอีกคนนึงที่ฉันเป็นห่วงก็คือเจ้าป๊อป
ตอนเล็กประสบอุบัติเหตุตกบ้าน
ขากระดูกมันแตกหมอเอาเหล็กครอบเอาไว้ครับ
ทำให้ผมเดินไม่ค่อยถนัดครับ
ไม้แทงลามถึงท้อง

จากอุบัติเหตุตอนนั้นป๊อปก็สมองไม่ค่อยจะดี

เวลาแม่ไปหาผักผมก็ช่วยหาด้วย
ป๊อปก็อายุสิบเจ็ดแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
ฉันเป็นห่วงเขาว่าเขาจะทำกินได้ไหม

ทำงานทำการก็ได้ไม่เหมือนคนอื่นเขา
ลูกฉันเป็นห่วงมันอีกคนนึง
ตั้งแต่เล็กจนโตผมก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อ

ไปช่วยแบกกระสอบหน่อไม้

ไปหาหน่อไม้บนเขาขับรถเครื่องคันเก่าเนี่ยไป

เจ็บไหมลูกเดี๋ยวแม่พาไปหนูไปหาหมอนะลูกนะ
ศอกแตกเข่าแตกครับ ฉันก็เจ็บปวด พาลูกไปเหนื่อย
อดยาก เงินจะไปโรงเรียนก็ไม่มี พอช่วงเปิดเทอมจะขึ้นมาซ่อง
ผมก็ไม่ได้กลับมาเรียนถ้าผมกลับมาผมก็ต้องเป็นภาระให้แม่
ต้องให้แม่ส่งเรียนอีกสู้ผมทำงานเลยดีกว่า
เขาก็ไปทำงานที่กำแพงแสนไปเลี้ยงวัว
ผมก็ไม่ค่อยได้มาบ้านจะมานานครั้งเอาเงินมาให้แม่ครับ
และมีอยู่ครั้งหนึ่งคิดถึงฟุ๊กขับรถเครื่องคันเก่านี่แหละ
ไปหาฟุกที่กำแพงแสนแล้วฟุกก็ถามว่าแม่มีเงินไหม
ก็บอกว่าแม่ไม่มีตังค์ ปุ๊กก็เอื้อมมาหยิบกระปุกออมสินอะ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกหนูทีนี้หนูไม่ได้มีภาระอะไรอยู่แล้ว
ในกระปุกออมสินไม่รู้มีเท่าไร แม่เอาไปเลย
แม่เอาไปให้น้องไปโรงเรียนไปซื้อกับข้าวกิน
เป็นห่วงอนาคตของไอ้ฟุ๊กเรียนหนังสือจบแค่มหนึ่ง
เคยถามฟุ๊กว่าคิดจะกลับไปเรียนไหม
ปุ๊กบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะแม่
เรายังไม่มีเงินเดี๋ยวให้มีเงินก่อน
แล้วฟุ๊กก็จะเรียนหนังสือเอง
ลูกอีกคนที่ฉันเป็นห่วงก็คือลูกคนเล็ก
เจ้าแฟรงค์ก็อายุสิบสองควบแล้ว
พ่อมันก็เป็นฝรั่งประเทศเช็กโกสโลวาเกีย
เวลาแม่ไปหาหน่อไม้ในป่าหนูก็จะไปกับแม่ด้วย

ตอนหนูนั่งเฝ้ารถอยู่คนเดียวหนูก็เหงา

มีอะไร ไม่มีอะไรแค่เหงาเฉยๆ โอ้ อยู่กับรถนะอย่าให้รถหายเฝ้ารถไว้
บางทีหนูก็จะไปช่วยแม่เก็บผักบุ้งข้างทาง
แล้วก็เอาผักบุ้งกลับบ้านมาแล้วก็ไปขายครับ

แต่ไม่รู้ว่าจะส่งลูกเรียนไปถึงมสามไหมมหกไหม

หนูคิดว่าหนูจะเรียนเป็นทหารเรียนจบแล้ว
หนูจะเอาตังค์มาเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่ครับ
ชีวิตฉันก็ลำบากลำบลมาตลอด
ทำงานทุกอย่าง

มีคนจ้างไปตัดต้นไม้ก็ไป
มีคนจ้างไปขยมมะขามก็ไป
ที่เรามีกำลังใจทุกวันนี้ก็เพราะลูก

เพราะฉันมีสูตรโบร่ำโบราณมา
เคยขายสามสิบปีที่แล้ว

เลิกขายไปเพราะว่าเลิกกับผัว
ผัวก็ค้นไปหมดเลยทุกอย่าง
ถ้าเรามีอาชีพหลักขายก๋วยเตี๋ยว
ชีวิตครอบครัวก็คงจะดีขึ้น

ก็จะได้เรียนหนังสือ

จากจังหวัดกาญจนบุรีครับ

เหนื่อยมากไหมครับแม่บัว
เหนื่อยมากจนแบบ

เพราะว่าเราไม่มีใคร
คือถึงเวลากินเราก็ยังไม่กิน
ต้องทำทำทำ

เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมากี่ปีแล้วครับ

ตั้งแต่เบ้นยังเล็ก
เพราะว่าพ่อเขาอะ
เห็นลูกไม่ค่อยจะดีไม่ต้องมา
เขาก็หนีไปมีผู้หญิงไปเลย

ตอนนี้แม่บัวทำอะไรเป็นอาชีพหลักครับ

เพราะว่าคนอื่นเขาแบ่งกันไปเยอะอย่างเงี้ยเราต้องสปีกตัวเอง พอช่วงที่เราเมื่อยมือเราก็ สะบัดหน่อยบีบหน่อย เอาแป้งกดไหล่แม่หน่อยอย่างเงี้ยจะ

แล้วมันมีวันไหนที่แม่แบบเจ็บไข้ได้ป่วยหนัก
ก็ไม่หยุดก็วันไหนที่ไม่สบายจักก็จะกินยาพารา
แล้วก็ทำต่อแล้วก็เราก็จะพกใส่กระเป๋าไปด้วย
พอเราปวดหัวหรือเรางงวูบเราก็เติมอีกเม็ดนึง
ก็ทำงานไปคือจะเจ็บยังไงก็ต้องทำ
ทำไมต้องทำงานหนักถึงขนาดนั้นครับ
แม่ดิ้นลนทำทุกอย่างเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงลูก
แม่จะพยายามสู้เพื่อลูกเพราะลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของแม่
สองคนเนี่ยเขาโตเป็นนุ่มกันทั้งคู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาแข็งแรงเนอะก็ยังเป็นกำลีกำลังของแม่บัวได้
เอาน้องเบ้นก่อนเลยเบ้นตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ

แล้วเบ้นได้แบ่งเบาบ้านทำอะไรไหวบ้างในตอนนี้ครับ
ช่วยพวกน้าเก็บของเก่าบริเวณบ้านเราครับ
คนนู้นให้ไปเก็บคนนี้ให้ไปเก็บ
ก็ไปตามไปเก็บเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
การที่เราป่วยแบบนี้จริงแล้วมันมีผลกับชีวิตเราไหมหนู
ก็ทำงานหนักหน่อยเดียวมันก็ เหนื่อยง่ายครับ
ก็เลยหยุดไปสักพักนึงแล้วก็กลับมาทำใหม่ค่อยทำค่อยทำครับ
เบ้นเนี่ยจริงแล้วก็เป็นปอด
หมอเขาบอกว่าปอดมีปัญหานะแม่อย่าให้เป็นหวัดมาก

แล้วก็จะแล้วก็จะมีตรงมุมปอดมันก็จะเป็นแบบจุดดำ
ยายนี่โป๊ดำปื้อเลยอยู่อย่างนั้น
แล้วก็มีอะไรอีกไหมเป็นนอกจากปอดแล้วอะครับ
เป็นสมาธิสั้นก็ห้านาทีพูดสามคำ

เรียนหนังสือก็ไม่รู้เรื่อง
ครูบอกว่าแม่บัวมาย้ายลูกออกไปนะ
พอเบนเขียนชื่อยังไม่เป็น
เบนก็ย้ายไปห้าโรงเรียน
จนปัจจุบันนี้ก็เลยอ่านไม่ได้

เห็นแม่เหนื่อยมาตลอดชีวิต

ก็รักแม่มาก
รักที่สุดในโลกเลยครับ
ก็อยากให้แม่พักผ่อนบ้าง
อย่าไปทำเยอะ ถ้าไม่ไหวก็หยุด
ก็วันนี้เดี๋ยวผมทำเอง

เคยให้กำลังใจด้วยการกอดด้วยอะไรบ้างไหมครับเบ้น

ก็แม่ผมรักแม่สุดๆเลยนะครับ

เป็นห่วงแม่ แม่จะอดทน
แม่จะดูแล จนกว่าแม่จะตายไป
มีอีกหนึ่งหนุ่มที่ห่วงไม่แพ้น้องเบ้นเลยเหมือนกัน

ว่าป๊อปนี่ก็เกิดอุบัติเหตุตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกัน

วิ่งเล่นเล่นเล่นแล้วมันเลยลงมาเลย

มันมีไม้ที่แบบแหลมๆผูอะ
ก็ไปเสียบเข้าไปในใต้สะดือ
เย็บตั้งแต่สะดือขึ้นมายันยอดอกเลย

แตกหมดเลยแล้วก็เอาเหล็กกรอบกระดูกไว้
ก็เลยกลายเป็นค่าตันข้างหนึ่ง
จนปัจจุบันนี้น้องป๊อปจ๋าขอโทษนะ

ขาจะไม่เท่ากันนะคุณผู้ชม

แต่หนูไม่ต้องมีไม้เท้าไม่ต้องอะไรใช่ป่ะป๊อป

สมองอาจจะช้าหน่อยอาจจะเป็นคนที่คิดช้า

แล้วหนูได้ค่าจ้างไหมลูกได้ค่าแรงไหม
วันหนึ่งได้ร้อยสองร้อยบาทครับ

ก็ยังช่วยแบ่งเบากันได้นะครับในตอนนี้

ให้แม่เข้มแข็งเอาไว้

ผมมาช่วยกับแม่กับพี่น้องครับ

ความฝันของป๊อปคืออะไรครับ
ผมอยากซื้อตัวโทรทัศน์ประมาณฟางห้าสิบสองนิ้วครับ

ทำไมต้องเป็นจอแบนห้าสิบสองนิ้วครับน้องป๊อปครับ
ให้ครอบครัวครอบครัวเราให้มีความสุขครับ

ที่บ้านไม่มีทีวีจ้ะ
ทุกวันนี้ป๊อปก็ยังไปดูบ้านอื่น
เขาก็อยากให้แม่ได้ดูเวลากลับมาจากงานอะไรอย่างนี้นะครับ

ฟุ๊กนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะครับที่

หนูออกจากโรงเรียนตั้งแต่ปอะไรลูก
ตอนเข้ามหนึ่งแล้วตอนปิดเทอมผมก็ออกเลยครับ
ทำไมตัดสินใจออกจากโรงเรียนล่ะลูก
เพราะตอนนั้นผมไปทำได้ผมได้ไปทำงานแล้ว
พอตอนโรงเรียนเปิดเทอมแล้วผมก็รู้สึกว่า
ถ้าผมไปเรียนผมก็ต้องเป็นภาระของแม่
พ่อแม่ก็ต้องส่งผมไปเรียน
แล้วผมก็คิดว่าถ้าผมออกมาแล้วผมทำงาน
ช่วยแบ่งเบาภาระไปอีกฝั่งหนึ่ง
แม่ก็ได้ไม่ต้องมาเลี้ยงผมด้วยแล้ว
ผมก็ได้มีเงินส่งให้แม่เลี้ยงพวกน้องด้วยครับ
พอแม่ได้ยินลูกพูดอย่างนั้นแล้วแม่รู้สึกยังไงครับ?
เจ็บแล้วก็ทำไมไม่เรียนหนังสือ
ไม่มีตังค์เราก็ต้องอดทน
เงินเราที่จะไปโรงเรียนน้อย

เรียนไปแม่ไม่อยากให้ฟุ๊กอะ

จะได้มีงานมีการทำดี
แต่ฟุ๊กก็ให้เหตุผลกับแม่กลับไปว่า
ถ้าผมกลับมาเรียนก็เป็นภาระของแม่เปล่าๆ
ตอนนี้เด็กน้อยไปรับจ้างเขาคุณผู้ชมครับ
เขารับจ้างเนี่ยไม่ใช่แถวบ้านนะ
กาญจนบุรีมากำแพงแสนก็ไกลพอสมควร

ในแถวนั้นจะมีงานอื่นมั้ง
เช่นส่งอาหารไปซื้องัวจับงัวอะไรอย่างนี้
เราก็ไปกับเข้าจับงัวมามีกำไร

ให้ผมเป็นเด็กรถคอยขึ้นงัวอะไรอย่างนี้
บางครั้งก็ได้ร้อยต้องร้อยอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็จะเก็บเล็กผสมน้อยจากเงินตรงนี้นะครับ

แล้วก็นำเงินตรงนั้นที่เก็บได้ลูกเอามาให้แม่
เวลาให้เงินแม่ตอนที่ผมมีเงินให้แม่เอง

วันนั้นได้รับเงินจากลูกแล้วเป็นไงบ้างครับแม่

มีความรู้สึกว่าเออลูกเงินเดือนก็น้อย

น้องโรงเรียนก็จะเปิดเทอม
เอาไปซื้อขนมซื้อกับข้าวซื้ออะไรให้น้องกิน

กระปุกนี้หยอดไว้นานแค่ไหนแล้วลูก

ไม่ได้เสียดายครับภูมิใจด้วย
แฟรงค์แล้วหนูช่วยอะไรแม่บ้างลูกแบ่งเบาอะไรได้บ้าง
ช่วยแม่ทำกะเพราแล้วก็ช่วยแม่ทำงานนะครับ
แล้วเนี่ยเห็นวันนั้นในเรื่องราวนี้
เห็นตะโกนเรียกอะไรกันแม่ลูก

ครับแม่ขึ้นไปหาหน่อไม้บนข้างบนเขา
คือเรื่องของเรื่องแม่ไปเก็บหน่อไม้
ให้แป๊งเนี่ยเฝ้ารถจะบอกลูกว่าตะโกนเรียกแม่มั่ง
เพื่อแม่จะได้รู้ว่าแม่เดินไปทางไหนรถอยู่ทางไหน
ก็จะอาศัยเสียงของเด็กน้อยเนี่ย
ตะโกนเรียกจับเสียงเอาแล้วก็เดินออกจากป่าได้
คือความหวังสุดท้ายแล้วในเรื่องของการศึกษา

แม่เขาอยากให้แฟรงค์เรียนสูงใช่ไหมลูก

แล้วแฟรงค์ตอบกับแม่ว่าไงลูก

หนูจะเรียนได้แค่ไหนก็ไม่รู้

เดี๋ยวเราไปถึงโรงเรียนเนี่ยครูเขาก็ดันให้ขึ้นไปเองแหละ
เรียนนะลูกเหลือเราคนเดียวแล้วตอนนี้นะลูกนะแฟรงค์นะ

วันนี้ถ้าได้เงินไปต่อชีวิตแม่บัวคิดว่าจะนำเงินไปทำอะไรครับ
ก็จะเอาไป ลงทุนค้าขายจ้ะ

เพราะว่ามีสูตรหมักหมูมีสูตรสุกี้
ของ แม่ผัวที่ เลิกกันไปที่ได้กันทีแรกเขาก็ให้วิชามา
ก็คืออยากได้ทุนไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเป็นซุกี้ก็ได้

เป็นของตัวเอง ก็ดีจะได้มีรายได้จากได้ผม
เผื่อเด็กน้อยหนุ่มน้อยสองคนก็ยังพอยกน้ำยกท่ากันได้

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ
และขอเป็นกำลังใจให้นะครับแม่ครับสู้นะขอบพระคุณครับ

คุณผู้ชมครับลูกคือความสุขคืออนาคต

ไม่ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใด

หากมีลูกสู้ไปพร้อมกัน
ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวแม่บัว
จากจังหวัดกาญจนบุรีให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิต
ครับคุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่บัวจากกาญจนบุรีนะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
แม่ได้มีโอกาสได้ดูรายการเกมต่อชีวิตเราบ้างไหมครับ เด็กๆและลูกหนุ่มน้อย ทุกคนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่บัวมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ ดูจ้ะ ดูบ้างครับ พร้อมครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้แม่มั่นใจเรื่องไหนแม่เลือกเรื่องนั้นตอบเองแล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในบ้านค่อยว่ากัน ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งมันแก้วเรื่องที่สองจังหวัดกาญจนบุรีเรื่องที่สามไม้พิรมพร
เรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าฟุตบอล เรื่องที่หนึ่งมันแก้วของแม่จ้ะ เรื่องที่หนึ่งมันแก้วครับ
เห็นว่าปอกมันแก้วเป็นช่วงๆด้วยเหรอแม่ เป็นช่วงจ้ะ ส่วนใหญ่หน้าไหนอะครับ ออกแล้ว ท้ายเมษาพฤษภามิถุนา หน้านี้ละจ้ะ จ้ะ
มันแก้วเริ่มออก แก่เต็มที่ก็ เอาเก็บมาเขาก็มาส่งให้ทางโรงงาน

วันหนึ่งก็สามสี่ตันแต่ก็ทำแบบหลายๆคนรวมกัน

ก็มีแฟรงค์กับป๊อปจ้ะ
แล้วแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้างครับกับการทำมันแก้ว
แม่เป็นคนหั่นและลูกสองคนป๊อปกับแป้งเป็นคนปอก
ขั้นตอนการปอกมันแก้วยากไหมครับ
ขั้นตอนปอกก็ไม่ยากแต่ตอนหั่นยากจ้ะ

พอปอกเสร็จแล้วเราก็ต้องมาตัดสี่เหลี่ยมเป็นลูกเต่า
เพื่อที่เขาจะเอาเข้าไปแพ็ค
แต่โจทย์ของเราในวันนี้นะครับง่ายกว่าที่แม่ทำเยอะเลยครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีมันแก้วมีที่ปอกนะครับ

นี่คือตัวอย่างนะครับคือการปอก ปอกให้เกลี้ยงแบบนี้นะครับ
อาจจะมีเปลือกติดบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรอนุโลมให้นะครับ

เชิญน้องแฟรงค์มาเป็นผู้ช่วยครับ

เพราะฉะนั้นคุ้นกับอุปกรณ์นี้แล้วนะ

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ให้ดีนะครับ
โจทย์ก็คือปอกมันแก้วจำนวนสิบหัวภายในเวลาสามนาทีครับ
อาชีพแม่นี่ก็ปอกมันแก้ว
วันหนึ่งก็ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโล
รู้ว่าปอกมันแก้วโอเคสบายง่าย

พร้อมแล้วเริ่มครับ
ระวังมือด้วยนะลูกมันคมมากนะครับ
จะเร็วยังไงก็แล้วแต่แต่ต้องมีสตินะลูก

เร็วเร็ว เร็วเร็ว

แฟรงค์ได้แล้วหัวหนึ่งแม่ได้หัวหนึ่งนะครับ
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไงไงไง ช่วย

เร็วเร็ว เร็ว สู้สู้สู้สู้สู้สู้ เร็วเร็วเร็ว สี่หัวแล้ว

เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

นะครับ แม่สู้สู้ เร็วแข่งสู้ๆไปเร็วเร็วเร็วเร็ว

สู้ สู้สู้ แฟงสู้สู้แฟงสู้สู้ แฟงสู้สู้ แฟงสู้สู้ แฟงเร็วเร็วเร็วเร็วหัวเดียวหัวเดียว ไปลุก ครบแล้วครับ สู้สู้แฟงสู้สู้ ครบเป็น

ครับ แล้วจะเลือกเรื่องไหน ปุ๊กจ้ะ

รี ไม้พิรมพรบ้า
ของเราฟุตบอล กาญจนบุ

มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราตอบครบสี่ข้อแล้วค่อยไปฟังเฉลยพร้อมกัน
ตอนนี้ฟุ๊กจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะฮะก็คือเรื่อง
ไม้พิรมพรเรื่องบ้านของเราเรื่องฟุตบอล

ฟุตบอลนะครับขอเชิญน้องแฟรงค์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพื่อนเล่นเวลาไหนครับลูก

ชอบนักฟุตบอลคนไหนเป็นพิเศษ

ตรงที่เราปิดเอาไว้นั้นก็คือลูกฟุตบอลนั่นเอง
คุ้นไหมว่ามีลักษณะเป็นยังไง
ก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ

เพราะว่าพี่เขาเลือกเรื่องฟุตบอลให้หนูนะลูกนะ
แล้วก็เป็นทีมโปรดในดวงใจสมาธิดีนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่สามภาพที่สาม
และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
แต่ไม่แน่ใจลูกบอลข้างๆเป็นลักษณะไหน
ข้อนี้ก็ห้าสิบห้าสิบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

นั่นก็คือเรื่องไม้พิรมพรและเรื่องบ้านของเรา

ขอเชิญพี่เบ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้อยู่มากี่ปีแล้วจำได้ไหมพี่

ปีนี้ยี่สิบเท่าไหร่ครับ

ทีมงานของเราเนี่ยไปเจอเหรียญกีฬาเหรียญหนึ่งครับ

ของไอ้แฟง

ไม่ต้องไปไหนไกลแล้วคำถามอยู่ที่เหรียญเหรียญนี้แหละนะครับ
เพราะว่าบนเหรียญเนี่ยจะมีข้อความอยู่ด้วยนะฮะ

อยู่เรื่อยเลยเห็นผ่านอยู่ก็แขวนอยู่
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บนเหรียญรางวัลนี้มีข้อความว่า

ตัวเลือกที่หนึ่งกีฬาเป็นยาวิเศษ
ตัวเลือกที่สองรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ตัวเลือกที่สามเรียนดีกีฬาเด่น
ตัวเลือกที่สี่สามัคคีคือพลัง
แบงค์บอกว่าเหรียญเนี้ยเขียนว่าอะไรบ้าง

ข้อนี้ไม่ยากแต่ไม่ง่าย

ตัวเลือกที่สองรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ตัวเลือกที่สองรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ

เพราะฉะนั้นต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับว่า
ครอบครัวของแม่บัวจากกาญจนบุรี
จะสามารถพิธีโจทย์ได้สี่ข้อ
และคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่บัวจากกาญจนบุรีนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ผมมาขี่รถไปเก็บของเก่าตามเบอร์โทร

บนเหรียญรางวัลนี้มีข้อความว่าอะไร
ตัวเลือกที่สองรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย

แต่พลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวต้องถูกตั้งแต่ข้อแรกนะครับ

บนเหรียญรางวัลนี้มีข้อความว่า
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ
ครอบครัวแม่บัวจากกาญจนบุรีตอบถูกแล้วหนึ่งข้อ

บาทและกุญแจต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งดอก

เลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

แล้วบางทีหนูก็จะไปช่วยแม่เก็บผักบุ้งข้างทาง

หนูคิดว่าเรียนจบแล้วหนูจะเอาตังค์มา

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ลูกฟุตบอลที่ถูกต้องนั่นคือภาพที่หนึ่งครับ

กาญจนบุรียังได้ทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก เรื่องต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับผมจะได้เฉลยจากเรื่องมันแก้วครับ
ชีวิตฉันลำบากลำบลมาตลอด
ทำงานทุกอย่างที่เรามีกำลังใจ

ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งฉันจะเอาเงินมาลงทุนค้าขาย
ขายก๋วยเตี๋ยวชีวิตครอบครัวก็คงจะดีขึ้น
อกมันแก้วจำนวนสิบหัวภายในเวลาสามนาที
ไปลูก ครบแล้วครับ
แม่บัวทำได้หรือไม่ได้ครับ

สองนาทีสี่สิบสามวินาทีครับ

จากกาญจนบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ

ครอบครัวแม่บัวได้ลุ้นกันนะครับ

จากเรื่องจังหวัดกาญจนบุรีครับ

ไปช่วยแบกกระสอบหน่อไม้

ผมก็ไม่ได้กลับมาเรียน ถ้าผมกลับมาผมก็ต้องเป็นภาระให้แม่ ต้องให้แม่ส่งเรียนอีกสู้ผมทำงานเลยดีกว่า
ดาราท่านใดต่อไปนี้ไม่ใช่คนกาญจนบุรี

ถูกถูกถูก
ถูก
น้ำแข็ง

คุณออยธนาไม่ใช่คนจังหวัดกาญจนบุรีแต่เป็นคนจังหวัดราชบุรี
วันนี้ครอบครัวของแม่บัวนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
ครอบครัวมีสิทธิ์ได้ลุ้นเปิดได้สองตู้ด้วยกันฟุกประจำที่ครับ
ฟุ๊กหนูมีสิทธิ์เลือกได้สองดอกด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้ฟุ๊กต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีนะครับ
ครับ ไขครับ
ออกเลยครับหนึ่งดอกไปเลยลูกไปเร็วเร็วเร็ว
ออกเลยครับ มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่า
โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งคือ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสองคือ หนึ่งหมื่นบาท
หมายเลขสามแล้วครับนั่นก็คือ ห้าพันบาทนะครับ
และอีกหนึ่งตู้ที่เหลือก็คือตู้โบนัสหมายเลขสี่
เงินในตู้โบนัสนี้ก็คือ ห้าพันบาทครับ
เอาละครับวันนี้นะฮะครอบครัวของแม่บัวจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ สองหมื่นบาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แม่ดึงกำลังใจกลับมาใหม่นะ สู้ใหม่ให้ได้นะครับ
ขอให้เราได้เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตแม่ที่จะดีขึ้น

ความทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสของแม่นั้นก็คือต้องเห็นลูกลำบากไม่ได้เรียนหนังสือ
เรามาช่วยคลายความทุกข์ให้กับแม่นะครับด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อย
ผมขออนุญาตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับขออนุญาตฝากครอบครัวของแม่บัวไว้ในหัวใจของทุกท่านด้วยนะครับ
และขอบพระคุณล่วงหน้าครับสำหรับทุกท่านที่มีน้ำใจและเป็นแฟนรายการเกมต่อชีวิตครับ
วันนี้ขอบคุณแม่และน้องทุกคนมากนะครับที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้
ขอให้สุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีที่เป็นมงคลเข้ามานะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
แล้วล่าสุดฉันมาเป็นโรคหัวใจอีก เวลาโรคหัวใจกำเริบ
มันจะเจ็บหายใจไม่สะดวก อยู่โรงพยาบาลหมอก็บอกว่าถ้าช้าอีกชั่ว
โมง หมดลมหายใจ ถ้าวันนั้นแม่เป็นอะไรขึ้นมาค่ะยังไม่รู้เลยค่ะว่าชีวิตจะหันไปทาง